คุณผู้ชมเรื่องนี้เราต้องตามความคืบหน้ากันให้อย่างแน่นอน
และวันนี้มีความคืบหน้ากรณีที่คนร้ายค่ะบุกเข้าไปในโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ของจังหวัดนครปฐมแล้วไปก่อเหตุข่มขืน
กระทำชำราวน้องอนุบาลสามอายุหกขวบคาห้องเรียนเลยค่ะ
ล่าสุดสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะก่อเหตุที่นครปฐม
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จสิ้นหนีไปราชบุรีไปอยู่บ้านเพื่อน
ตำรวจตามไปตะครุบตัวได้นะคะแล้วไปตรวจสอบประวัติคนร้ายรายนี้
ไม่ธรรมดาคุกเนี่ยเหมือนบ้านหลังที่สองเลย
เข้าออกเป็นว่าเล่นนะคะก่อเหตุตั้งแต่นู่นนะคะปีปีห้าหนึ่งจนกระทั่งปีห้าหกเนี่ยหลายคดีมากคุณ
มาดูเรื่องราวเรื่องนี้กันก่อนนะฮะเป็นความคืบหน้ากรณีที่
น้องนักเรียนหญิงชั้นอนุบาลสามถูกคมคืน
ภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะห้องเรียนเลยที่จังหวัดนครปฐม
วันนี้ค่ะคุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรี
ก็พาแม่แล้วก็น้องที่ตกเป็นเหยื่อ
มาชี้ตัวผู้ก่อเหตุตอนแรกเนี่ยตำรวจให้ชี้ภาพถ่ายก่อน
หลังจากนั้นให้ชี้ตัวจริงปรากฏว่าชี้ตรงกัน
ซึ่งน้องชี้ตัวคนร้ายได้อย่างถูกต้อง
แล้วก็บอกว่าคนนี้แหละค่ะคนนี้แหละค่ะที่เป็นคนทำหนู
คนร้ายรายนี้มันก็คือนายสนองเข็มทองอายุสี่สิบแปดปีนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ

ดูสิ่งที่ทำกับน้องแล้วกลายเป็นปมเป็นบาดแผลในใจน้องเพราะอะไร
เพราะว่าตอนที่นำตัวน้องกับแม่ขึ้นรถออกไป
ระหว่างชี้ตัวตอนนั้นน้องก็ร้องไห้แล้วนะ
ตอนที่เอาตัวออกไปเนี่ยน้องตื่นตกใจแล้วก็ตะโกนร้องไห้เสียงดังเลยนะ

ทีนี้สอบถามตำรวจตำรวจก็บอกว่าคาดว่าน้องเนี่ยอาจจะหวัดกลัวคนร้าย
แล้วก็ระหว่างที่ชี้ตัวเนี่ยอาจจะนึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่น้องถูกกระทำอนาจารย์
นี่ไงมันกลายเป็นบาดแผลในใจน้อง
ซึ่งเป็นแผลเป็นที่ไม่มีวันที่จะลบเลือนไปจากจิตใจได้
คุณปวีนาบอกต่อว่าตอนนี้สภาพจิตใจของน้องย่ำแย่มาก
ต้องใช้เวลาแล้วค่ะใช้เวลาในการฟื้นฟูเรื่องของสภาพจิตใจของน้อง
หลังจากนี้ก็จะประสานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
โดยเฉพาะพมจังหวัดเข้ามาฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจของน้องนะคะ
คุณปวีนาฝากไปถึงโรงเรียนเก่าที่เกิดเรื่องด้วยบอกว่า
คุณครูต้องดูแลแล้วก็ใส่ใจเด็กมากกว่านี้
เวลาเกิดเรื่องเด็กมาแจ้งคุณครูแล้วอย่าไปคิดว่าเด็กมันโกหก
อย่ากลัวที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงเรื่องของความปลอดภัยของเด็ก
หรือกลัวว่าโรงเรียนจะเสื่อมเสียชื่อเสียง
เพราะว่าเกิดขึ้นแล้วคุณต้องใส่ใจเด็กก่อนเลย
ใส่ใจแล้วก็ตรวจสอบว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันจริงหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่น้อง ประสบเหตุเนี่ยน้องก็ไปฟ้องคุณครูประจำชั้นนะ

คือพูดลักษณะคือไม่เชื่อน้องค่ะ
แล้วสุดท้ายมันเป็นเรื่องจริงแล้วคุณเนี่ยคุณดูซิว่าคุณก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยนะ

คุณครูบอกว่าไม่เชื่อว่าเด็กอายุหกขวบจะรู้จักคำว่าข่มขืน
นี่ไงคุณปวีนาก็เลยฝากบอกครูนะฮะครูทุกคนที่เป็นแม่พิมพ์ของชาติ

ต้องให้คุณแม่เขาเป็นผู้เยียวยา สำคัญยิ่ง
ก็ดูแลเอาใจใส่ลูกดีแล้วก็พ่อเลี้ยงเขาด้วยก็ดีนะคะคุณตาเขาด้วย
แต่ว่าเด็กเนี่ยถ้าเผื่อได้รับสภาพนี้แล้วเด็กก็อายุน้อยมาก
เพียงหกขวบเนี่ยก็คงจะต้องใช้เวลาพอสมควรค่ะ
ต้องใช้เวลาพอสมควรดิฉันว่าใช้เวลานานเลยแหละ
ทีนี้คุณปวีนาก็ยังพูดต่อนะคะฝากขอบคุณไป
ถึงตำรวจที่เร่งติดตามตัวคนร้ายได้เร็ว
ซึ่งถ้าเกิดว่ายังหากจับตัวคนร้ายไม่ได้
ก็เกรงว่าจะไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันนี้อีก
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้คนร้ายรายนี้ก็คือนายสนอง
เคยมีประวัติโชคโชนเรื่องนี้มาแล้ว
แล้วก็คุณปวีนาบอกว่าอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
โรงเรียนต้องเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของเด็กให้มาก
เรื่องนี้ไม่ควรที่จะให้เกิดขึ้นในสถานศึกษา
เพราะฉะนั้นขอให้กระทรวงศึกษาธิการ
ตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อหารือ
แล้วก็มีมาตรการแก้ไขและป้องกันมากกว่านี้
นี่เป็นคลิปกล้องวงจรปิดที่คนร้ายเข้าไปในโรงเรียน

คุณดูดิเดินเข้าไปสบายใจมาก
ไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรมาตรวจสอบ
นั่นสิทีนี้นายสนองอย่างที่เล่าไป
ถูกตำรวจจับกุมได้ที่ราชบุรี
หลังจากที่ก่อเหตุที่นครปฐมแล้วก็หนีไปกบดานที่บ้านเพื่อน
ที่ราชบุรีนะคะทีนี้ไปตรวจสอบประวัติแหมไม่ธรรมดา
สนองคนนี้เคยถูกต้องโทษในคดีเกี่ยวกับเด็ก
และข้อหารักทรัพย์มาแล้วเข้าออกคุกเนี่ย

เป็นว่าเล่นเลยนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ต่อเนื่องมา
แล้วถูกต้องโทษคดีกระทำอนาจารย์เด็ก

ห้าเอ็ดถึงหกห้าหก หลังจากนั้นก็ถูกปล่อยตัวออกมาแล้วไม่สำนึกค่ะ
ไม่มีจิตสำนึกนะคะไม่มีฮิริโอตะปะ

คดีเดิมๆด้วยนะ ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งรวมถึงปีนี้ใช่ค่ะ
ก็สิบเอ็ดปีเข้าไปแล้วนะคะที่ผัวพันอยู่กับเรื่องเดิมๆเนี่ย